มายืนแจกกันริมรถไฟฟ้าคุณมีชัยเนี่ยมาแจกกันเลยเมื่อก่อนการซื้อถุงยางจะต้องแอปแอป

ยืดอกถุงอะไรอย่างนี้สมัยก่อน

ให้บริการยาคุมกำเนิดด้วยนะ
แล้วก็ถุงยางอนามัยว่าเป็นสิทธิประโยชน์ด้านการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค
ซึ่งในปีนี้สปสชนะฮะได้เพิ่มจุดให้บริการเพิ่มอำนวยความสะดวกกับประชาชนเนี่ย
ได้เข้าถึงบริการมากขึ้นโดยจะทำให้การป้องกันการตั้งคันไม่พึงประสงค์
อาจจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นคือเอาง่าย

เขาก็เลยคิดอันนี้เป็นแคมเปญที่ดีนะฮะ

คือมันเป็นการป้องกันที่ต้นเหตุจริง
และอีกอย่างคือเรื่องการทำความเข้าใจ

คือมันก็ต้องค่อยทำความเข้าใจกันไปด้วย

ใช่เพราะว่าปัญหาถ้ามันออกมาแล้วจริงอะ

แล้วเด็กบางคนไม่ได้รับการดูแลที่ดีนะ
แล้วเขาก็ดูช่วยตัวเองไม่ได้

โรงพยาบาลเอกชนคลินิกเวชกรรม
แล้วก็หน่วยบริการปฐมภูมิ
ที่เข้าร่วมโครงการทั่วประเทศครับ

ถึงห้าสิบเก้า เกือบ โอ้

ไม่ผัดได้อีกไหมใช้สิทธิ์นี้ได้ไหม
แต่ ถามไม่ให้เกียรติเลย
เขาจะให้คุณเลยสามแผงครั้งหนึ่งเนี่ย

ทีค่ะเดือนละ เดือนละ เดือนละเดือนละเดือนละแผงไง

หนึ่ง อะเห็นไหมทุกอย่างกลับมาที่แอปพลิเคชันหมดแล้ว

กรณีที่มีมือถือหรือสมาร์ทโฟนเนี่ย
ก็สามารถขอรับยาคุมกำเนิดในแอปเป่าตัง

ซื้ออะไรต่างนั่นก็ได้เป่าตังค์เนาะ

ฉันเชื่อนะว่าปีนี้ประเทศไทยเปลี่ยนหมดเห็นป่ะ

คราวนี้มันเป็นการเปลี่ยนโลกเลยนะ

หนูเข้าไปแอปเป่าตังหนูไปเอาที่ไหนอะของจริงอะ

เราจะเอาถุงยางหรือยาคุม อ่าเราเลือกก่อน
รุ่นเรามันกินไม่ขึ้นแล้วลูก
มันต้องกินตอนเป็นกะเทยเด็กลูก

หนูเข้าไปที่เมนูกระเป๋าสุขภาพ

แล้วหนูก็เลือกบริการสร้างเสริมสุขภาพ
หนูก็เลือกหน่วยบริการที่จะไปรับแล้วก็ไปจองสิทธิ์

กรณีถ้าคุณไม่มีสมาร์ทโฟนล่ะ

ณหน่วยบริการที่เข้าร่วมโครงการ
อ่าถุงยางอนามัยหนูจะรับไหม

หนูเอามาเล่นใส่น้ำตอนสงการก็ได้นะลูก เออ
ไม่ได้แม่มันใช้ไม่ถูกที่
เธอคิดว่าบางทีเมื่อก่อนฉันเห็นเด็ก

กันน้ำเหรอ กันกันน้ำ

แหละฉันยังเห็นมีคนเอาถุงยางมาใส่โทรศัพท์ฉันบอกบ้าตั้งแต่สมัยฉันเด็กมันยังใส่กันอยู่อีกเหรอวะ
ทุกวันนี้มันมีปอกมีเคส
อ้าวสมมุติแองเจิ้นหนูอยากจะรับถุงยางอนามัยใช่ไหมลูก

ให้บริการแก่คนไทยทุกสิทธิ์อายุสิบห้าปีขึ้นไป
รับบริการนะลูกลูกอย่ากักตุนนะสิบชิ้นต่ออาทิตย์หนูใช้พอไหม
พอไหม อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันให้สิบชิ้น

ฮะ คุณแม่หนูยังใส่ไม่เป็นเลยคุณแม่หนูอาย
แล้วก็รอบการจ่ายเนี่ยเจ็ดวันได้รับหนึ่งครั้งไม่จำกัดจำนวนถุงยางต่อ
อันนี้ถุงยางเนี่ยจะไม่จำกัดต่อคนต่อปีจะไม่มีการจำกัดนะฮะ
เพื่อรับถุงยางอนามัยตามไซส์เขาก็จะมีให้เลือกด้วยนะหนู

ขนาดของหนูหนูเคยซื้อไซส์อะไร

ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบหกหรือสี่สิบเก้า

เซวาอีกนะเนี่ย คุณแม่ขาย ถุงยางอนามัยให้สปสช เซวาอีกนะ เออเมื่อกี้เซวาดู นะ ชัดเจนกว่า เอาจริงๆวันนี้คุณไปรับถุงยางฟรีกันเนาะ
ยาคุมกุมภาพันธ์เริ่มถุงยางอนามัยเมษาค่อยเริ่ม
กุมภาพันธ์ไงอันนี้ไงวาเลนไท
ที่จริงน่าจะแจกตุมพาเนอะ
นี่คือมิ้นเข้ามาดูเลยนะนี่คือเข้ามาก่อนอื่น
ใครที่ยังไม่เคยเปิดเป่าตังสุขภาพที่ต้องเปิดเป่าตังก่อน

แล้วก็เขาจะบอกเลยว่าเราเป็นผู้มีสิทธิ์ประกันสังคม

แล้วก็เนี่ยจริงเขาบอกระยะเวลารับบริการ
สมมุติถ้าใครต้องการยาเม็ดคุมกำเนิดใช่ป่ะคะ
เริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาคมปีที่แล้ว
จนถึงสามสิบกันยายนปีนี้
เนี่ยขึ้นอยู่แบบนี้นี่อะเปิดให้ดู

มิ้นเธอตอนเรียนเธอต้องเป็นเด็กเรียนเก่งแน่เลยอะ
พอพอให้โจทย์ปุ๊บนางปฏิบัติเลย
นางทำเลย วันหนึ่งนางนั่งอ่าน

มันเลือกเลือกไซส์ได้มันเลือกกลิ่นได้เปล่าแม่

แต่ว่าอันนี้มีคนมีคนเสนอมาว่าจริงแล้วสิ่งแรกก่อนหน้านั้น

เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีประเทศเดียวในโลกเองมั้งคะ
ที่เขามีแคมเปญแจกผ้าอนามัยให้กับแบบผู้หญิงทุกคนฟรี
เพราะว่าเขามองว่ามันคือเรื่องธรรมชาติ

เคยไปนั่งดูโครงการโครงการหนึ่งของที่แบบว่า

วัยใสอะไรอย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนเนี่ยการที่ท้อง
ที่จะต้องแบบรู้สึกว่ามันไกลห่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
สด ใหม่ ให้เยอะ

ไข่เยอะ